เพื่อเตรียมพร้อมก่อนทำศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สอง กลุ่ม จี
เพื่อติวเข้มแท็กติกครั้งสุดท้ายก่อนจะอุ่นเครื่องแบบปิดนะครับ
หลังจากเกมอุ่นเครื่องนะครับก็จะมีการตัดตัวผู้เล่นให้เหลือ ยี่สิบสาม คนสุดท้ายต่อไป
ด้านอานนท์อมรเลิศศักดิ์นะครับกลองกลางจากแบงคอกยูเนเต็ด
รวมถึงการทำงานร่วมกับอากิระนิชิโนนักเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปี
เผยว่ากุญสือรายนี้มีความเป็นกันเองสูงและมีมุกตลกมาเล่น
พยายามทำให้รู้สึกผ่อนคลายและบรรยากาศทุกอย่างในทีมก็เป็นไปด้วยดี
ทุกคนไม่มีอาการบาดเจ็บนะครับและพยายามทำงานหนัก
ส่วนเรื่องการสื่อสารกับโค้ชไม่มีปัญหาแต่อย่างใด
ส่วนเรื่องของโอกาสในการติดเป็น ยี่สิบสาม คนสุดท้าย
นนท์เปิดเผยว่าทุกคนมีศักยภาพและโอกาสเท่ากันหมด
ส่วนตัวก็หวังว่าจะมีชื่อติดเป็น ยี่สิบสาม คนสุดท้าย
เพราะที่ผ่านมายังไม่มีโอกาสติดทีมชาติชุดใหญ่ในทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการนะครับ
ด้านความเคลื่อนไหวของทีมชาติเวียดนามนะครับ
ซึ่งตอนนี้กำลังเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่เช่นเดียวกัน
ปาร์คฮังซอกุญซือใหญ่ของทีมพูดถึงกองหน้าคนสำคัญอย่างเหงียนกงเฟือง
ที่ค้าแข้งกับสโมสรแซงทรีดองในหลีกเบลเยี่ยม
ว่าส่วนตัวแล้วมั่นใจในศักยภาพของนักเตะรายนี้นะครับ
เพราะกงเฝืองถือเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถ
อีกทั้งเพิ่งจะประเดิมประตูได้ในการเล่นทีมสำรองของสโมสร
ปัดที่ผ่านมาก็เป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับแข้งรายนี้นะครับ
หลังจากไม่ค่อยมีโอกาสได้ลงสนามให้ทีมชุดหลักตลอดช่วงที่ผ่านมา
โดยเหงียนกงเฟืองนะครับจะเข้าแคมป์ฝึกซ้อมในวันที่ สอง กันยายนนี้ที่ประเทศไทย
หลังเสร็จสิ้นภารกิจกับสโมสร
ทีมชาติไทยเปิดสนามธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตต้อนรับเวียดนาม
พระราชบดีที่ ห้า กันยายนนี้นะครับตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ